อีเวนต์หนึ่งโอ้โหแล้วปังจึ้งไม่แพ้กันเลย
เพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นการรวมตัวนางเอกระดับตัวแม่ตัวท็อปของวงการบันเทิง

พี่แอนทองประสมเนี่ยพี่แอฟทักษะออนพี่เชอรี่เข็มอับสอน

ใช่การมารวมตัวกันในครั้งนี้คืองานเปิดตัวคอนโดสุดหรูของคุณกร

เป็นอย่างจะมีใจไหมครับ

แต่ว่าดูแบบโอ้โหคุณผู้ชมมูลค่ามากมาย

ต้องยอมให้ทั้งสี่นางจริงนะคะคือแบบแต่ละคนสวยปังจริง
อย่างพี่เชอรี่เนี่ยไม่ค่อยได้ออกงานจัดเต็มขนาดนี้มาในลุคหรูแบบนี้สวยมากสวยจริงนะคะ
ด้านพี่แอฟเองสวยเท่จ้ะพี่แอนเองก็มาแนวแบบเก๋ชิคแต่หรูหรานะคะ
คุณศรีริต้าแม่งานโอ้โหบอกเลยจ้ะว่าไม่มีคำว่าเบาจ้า
ต้องบอกว่าไม่บ่อยเลยนะที่จะเป็นการรวมตัวตัวแม่มาไว้ได้แบบนี้คุณผู้ชม
และแน่นอนว่าที่เขามารวมตัวกันได้แบบนี้ก็เพราะว่าศรีริต้าเนี่ยยกหูเลยโทรหาเพื่อนเลยว่า
มางานนี้หน่อยจ้ามาช่วยฉันหน่อย
และในงานนี้ค่ะริต้าเองก็ยังถือโอกาสนี้เผยถึงประเด็นที่ถูกแซวก่อนหน้านี้ว่า
ตัวเองเนี่ยเลี้ยงลูกแบบติดดินอะไรแบบนี้หลายคนฟังแล้วก็แบบ
คนก็คือแซวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า ลิต้าติดดินยังไงอะ
แบบว่าบ้านรวยแล้วจะติดดินยังไงเออ
ลิต้าเคลียร์ให้เราฟังกันชัดหน่อยค่ะ
จริงๆแต่ก็พูดหลายอย่างแต่ก็อธิบายแล้วแต่ก็ไม่ได้มีฟิลเตอร์อะไร
แล้วก็พูดจากใจเนาะแล้วก็พูดออกไป
ต้องถ่อมเนื้อถ่อมตัวเราต้องสวัสดีทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นไปเจอใครก็ตามรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม
สิ่งพวกนี้เราอยากปลูกฝังเขามากๆเลย
แบบเขาสามารถเจอทุกคน ไปมาลาวาอะไรเงี้ยคงไม่ ได้หมายถึงไปเล่นกับดินกินกับทรายขนาดนั้น เข้า กับทุกคนได้
แต่ว่าคือแบบว่าเราในฐานะพ่อแม่และเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคน

แต่ลิต้าก็เข้าใจนะคะในมุมมองคนอื่นที่มองเข้ามา
อาจจะมองคำนี้แล้วก็รู้สึกว่าเธอตรงไหนของเธออะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ขอบคุณแล้วกันนะคะในในทุกๆคอมเมนต์ยังไง
เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีแปลว่าเออพี่ยังนึกถึง
จริงเนี่ยนะรูปแบบการเลี้ยงลูกเนี่ยมันแล้วแต่แต่ละบ้านจะถนัด
แล้วแต่สไตล์ของแต่ละบ้านคุณผู้ชมแต่ขอให้เด็กเนี่ยเติบโตมา
มีความสุขเป็นเด็กดีของสังคมอันนี้เพียงพอแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่แม่ inner คุณแม่พูดดีมากเลยเนาะ
ใครพูดก็ไม่เชื่อนะต้องคนมีลูกแล้วนะ